คุณผู้ชมเด็กผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่อายุยี่สิบเอ็ดปีเจ็บทั้งกายและเจ็บทั้งใจค่ะ
คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริงนะน้องอายุยี่สิบเอ็ดปีเอาเรื่องราวไปบอกกับพี่สาว
ดำเนินคดีทำไมต้องมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ร้องสื่อแบบนี้มาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือพี่สาวเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า สักเมื่อวันสองวันก่อนนะคะ
หนึ่งทุ่มน้องสาวเนี่ยไปดื่มไปกินกับเพื่อนที่บ้าน
ไปบ้านเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
หลังจากนั้นสักประมาณหกโมงเย็นขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน
ขับไปขับมาเห็นรถกระบะจอดอยู่ริมถนนพยายามจะขับแซงขวาแต่ก็แซงไม่พ้น
รถเนี่ยเลยไปชนท้ายเข้ากับรถกระบะจากนั้นผู้ชายที่อยู่ในรถกระบะเนี่ย
ก็ลงมาช่วยพูดจาดีพูดจาภัยเราะนี่คุณผู้ชมเราทำให้ดูแบบนี้นะคะ
จนน้องเนี่ยรู้สึกอุ่นใจแต่ใครจะรู้ว่าไอ้คนที่พูดจาดีพูดจาไพเราะเนี่ย
มันก็คือคนร้ายดีๆนั่นเองคุณเลยบอกไงคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจเธอเล่าต่อ
เธอบอกว่าขณะที่รถจักรยานยนต์ผ่านมาก็ถามว่าจะให้ช่วยเหลือหรือเปล่า
แต่ชายคนขับรถกระบะบอกไม่เป็นไรคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยจากไป
เพราะคิดว่าเดี๋ยวเขาคงเคลียร์กันเดี๋ยวคนขับรถกระบะน่าจะช่วยเด็กผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
น้องผู้หญิง สักพักหนึ่งน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอบอกว่า
บอกคนขับรถกระบะบอกว่าปวดปัสสาวะ ผู้ชายคนนั้นแหละก็เลยช่วยนะคุณ
พยุงเธอเนี่ย ไป ปล่อยปัสสาวะ ไปทำธุระเสร็จปุ๊บ
หลังจากนั้นก็จับน้องไปข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความไคร่
ที่บริเวณริมสะน้ำตอนนั้นเนี่ยน้องบอกว่าพยายามโทรศัพท์ให้คนมาช่วยแล้ว
แต่ยังไม่มีใครมาถึงประกอบกับว่าน้องเนี่ยเพิ่งไปประสบอุบัติเหตุ
รถชนแล้วก็ล้มเนี่ยนะคะตัวเองก็เจ็บด้วยไม่มีแรงต่อสู้หรือขัดขืน
เพราะรู้สึกบอบช้ำจนกล้ำกลืนฝืนทนให้มันเนี่ย
ก็คือคนขับรถกระบะเนี่ย ข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความไคร่
หลังเกิดเหตุค่ะน้องสาวตอนนั้นยังไม่ได้บอกใครนะคะว่าถูกข่มขืน
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยพาทั้งหมดไปที่โรงพักโรงพักสีชมพู
เพื่อดำเนินคดีกับน้องสาวคือในข้อหาเมาแล้วขับ
จากนั้นคู่กรณีก็กำลังจะกลับน้องสาวก็เลยพูดขึ้นมาว่ายังกลับไม่ได้
ชี้ไปที่ผู้ชายคนขับรถกระบะแล้วบอกตำรวจคุณตำรวจคะมันข่มขืนหนู
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำแล้วนำตัวน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีปีเนี่ย
ไปตรวจในร่างกายว่าไปพบคราบอสุจิหรือเปล่าปรากฏว่าพบคราบอสุจิจริงๆ
มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตำรวจก็เลยถามผู้ชายคนนี้ว่าทำจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้คือบางข่าวก็บอกว่ายอมรับสารภาพแล้วตำรวจก็เลยปล่อยตัวไป
ข่าวก็บอกว่าน้องผู้หญิงนั่นแหละเป็นคนสมยอมให้ผมเนี่ยกระทำชำราวเอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงพี่สาวผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
อย่าเพิ่งให้มันกลับมันข่มขืนหนูอย่างนี้ค่ะน้องหนูก็บอกอย่างนี้
หนูก็เลยจริงใช่ไหมจริงใช่ไหมน้องหนูก็บอกว่าจริง
หนูก็ออกมาจากรถแล้วก็ตะโกนตะโกนบอกตำรวจแล้วก็ตะโกนบอกมันว่าอย่าเพิ่งกลับ
แล้วก็บอกให้ตำรวจแล้วตำรวจก็เอาผู้ชายคนนั้นขึ้นไปที่ห้องสืบสวน ไปคุยกับตำรวจสองคนค่ะ
แล้วก็ตำรวจอีกคนนึงก็เลยมาพาน้องหนูแล้วก็หนูไปโรงพยาบาล หนูก็ไปด้วยอะค่ะ
พาน้องหนูไปตรวจภายใน แล้วทีนี้ผลตรวจก็ออกมาหมอก็บอกว่าถูกข่มขืนจริง
ตำรวจบอกว่ากลับบ้านได้บอกอย่างเงี้ยค่ะบอกผู้ชายแล้วทีนี้หนูก็ถามว่าอ้าวทำไมให้กลับบ้านมันข่มขืนคน
ตำรวจก็บอกว่าไม่สามารถเอาผิดเขาได้ไม่มีหลักฐานเพียงพอก็พูดอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมได้ฟังจากปากพี่สาวผู้เสียหายแล้วใช่ไหมคะฟังแบบนี้เราก็เจ็บจี๊ดในใจนะ
คือพาน้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีไปตรวจร่างกายแล้ว แล้วก็พบคราบอสุจิ ก็รู้ชัดแล้วว่าโดนข่มขืน
แต่ตำรวจบอกว่าไม่มีพยานหลักฐานไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้ทั้งที่คนร้ายก็ยอมรับสารภาพ
พี่สาวเขาว่าแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ขอความเป็นธรรมให้กับน้องสาวด้วยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และจะไม่มีการยอมความเด็ดขาดค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ชาย
ที่เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยแต่ปรากฏว่าไม่พบว่ามีใครอยู่ที่บ้าน
บ้านเนี่ยปิดเงียบก็เลยไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ครอบครัวนี้เขารับตัดอ้อยในหลายพื้นที่ ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบสามปี
ส่วนความคืบหน้าของคดีค่ะตำรวจบอกว่าเรื่องนี้นะใจเย็น
ใจเย็นเพราะต้องแยกออกเป็นสองกรณีคือกรณีน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
เมาแล้วขับค่ะอีกกรณีข่มขืนอนาจารย์คดีเมาแล้วขับเนี่ย
แจ้งข้อกล่าวหากับน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีไปเรียบร้อยแล้วส่วนกรณีข่มขืน
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายของแพทย์ซึ่งจะมีการตรวจละเอียดอีกครั้ง
แล้วผลเนี่ยจะส่งกลับคืนมาที่โรงพักแล้วเมื่อนั้นแหละ
จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานว่าที่สุดแล้วน้องคนนี้
ถูกข่มขืนจริงหรือเปล่า ถูกข่มขืนจริงหรือเปล่า
ค่ะ ผู้ต้องหาเขาให้การภาคเศษนะ คุณผู้ชม อืม
รับบางส่วนไม่รับบางส่วนเนี่ยนะคะเป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะ